จากการแถลงของสบควันนี้เนี่ย
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ยังสองพันกว่า
รายนะคะเป็นการติดเชื้อภายในประเทศ สองพันแปดสิบหก ราย
ติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบห้า ราย
ผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ราย
เสียชีวิตเพิ่ม สิบเจ็ด รายนะคะ
รวมยอดผู้เสียชีวิต สามร้อยเก้าสิบเก้า รายค่ะ
ผู้ป่วยที่ยังรักษาตัวอยู่นะคะ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย
ผู้ป่วยอาการหนัก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ราย
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ สามร้อยเก้าสิบสี่ รายค่ะ
ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของวัคซีนนะคะ

เข็มแรก หนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบสาม ราย
เข็มที่สอง สองพันสองร้อยหกสิบเก้า ราย
รวมคนไทยฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ไปแล้ว

เจ็ดแสนสี่หมื่น กว่าเข็มนะคะ
ความเสี่ยงในตอนนี้นะคะยังเหมือนเดิม

ตลาดชุมชนขนส่งนะคะ
พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่เสี่ยงนะคะ
ทีนี้ค่ะถ้าถามถึงประสิทธิภาพของวัคซีน
ที่คนถามเยอะที่คนสงสัย
คุณหมอทวีสินบอกว่าวัคซีนที่ฉีดไปแล้วล้านกว่าเนี่ยนะ ทุกคนมีภูมิคุ้มกันเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ขอร้องว่าอย่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องของผลข้างเคียงหรือว่าแพ้วัคซีนนะคะ
ตรงนี้แหละครับที่เราอยากจะได้ให้เห็นภาพนี้
แล้วกราบเรียนเลยนะครับว่าผลข้างเคียงที่เป็นรุนแรงอะไรทั้งหลายที่มีมากๆ
เราฉีดกันไปล้านสองนะครับ ก็ทุกคนก็ตอนนี้มีภูมิคุ้มกันขึ้นมา
ยังไม่ได้มีใครที่เกิดอาการรุนแรงแต่อย่างใดนะครับ
อันนี้ต้องบอกเป็นอย่างนั้นเลยเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน
ที่ตั้งคำถามที่รอคนบอกคนสูงอายุจะฉีดดีไหม
คน สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ฉีดไปแล้วครับ
คนที่มีโรคประจำตัวก็ถามว่าจะฉีดดีไหม เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ ที่เป็นโรคประจำตัวฉีดไปแล้วครับ
ก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรนะครับ